นี่แหละครับด้านหลังของเราที่คนก็เชื่อกันเหลือ

เขาจะเชื่อเรื่องว่าถ้าสมมติคุณทำงานเกี่ยวกับการแสดง
หรือเกี่ยวกับการเกี่ยวกับเงินเกี่ยวกับทอง
เขาเชื่อว่าพานบุญเนี่ยจะมาหนุนทรัพย์

ถ้าสมมติคุณสำเร็จแล้วก็เอาเหล้าขาวไก่

นะฮะอะท่านขออนุญาตกราบพานบุญก่อนแล้วกันนะฮะ
พานบุญนี่คืออะไรครับท่านฮะ
พานบุญคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นบรรพบุรุษ

ในเชื้อสายของคนที่นับถือมโนรา
พานบุญเนี่ยส่วนใหญ่คนจะมาขอโชคขอลาภ
เขาบอกขออะไรก็ได้หนึ่งอย่าง
อย่างตัวเองเนี่ยเวลาขอเนี่ยก็จะขอเออการงาน อ่า
ลองขอดู เขาบอกว่าให้ตั้งขอตรงไปตรงมา ครับ
ส่วนใหญ่คนจะเอาผ้าขาวม้ามาถวายกันนี่เขาถวายอะไรกันฮะ คือบาง
คนก็มาถวายเฉยๆบางคนก็มาแก้บน อ่า อืม
ซึ่งบนบานศาลกล่าวกับผ้าขาวม้าบ้างเหล้าขาว
บ้างเมื่อได้ตามความปรารถนาก็นำมาแก้กัน เพราะฉะนั้นนี่ก็
คือพานบุญที่คนกราบไหว้บูชากัน